คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนแฟนรายการของเราชอบมากเลยนะคะ
เรื่องตัวเลขก็หนึ่งแหละโดยเฉพาะเรื่องมูเตลู
มูเตลูเนี่ยถ้าทำแล้วมันปังจริงปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะเหมือนหนุ่มคนนี้เลย
ก็เลยขอเมาส์มอยเรื่องนี้กับบันเทิงไทยรัฐนิดนึงก็แล้วกัน
ไปเจอมาล่าสุดก็งานมูเตลูนี่แหละเจ้าตัวค่ะ
ไปร่วมพิธีเบิกเนธท้าเวสุวรรณที่จังหวัดเชียงใหม่มา
ไปกับพี่ตุ๊กกี้ค่ะที่เรานำเสนอไปเมื่อวันก่อน
ตั้มเนี่ยบอกว่าตัวเองศรัทธาในเรื่องพวกนี้นะแล้วก็นับถือหมดเลยค่ะ
ทั้งพระพิคเนธพญานาคพญาคุดสักลายมือหรือว่าท้าเวสุวรรณ
เรียกว่าใครบอกว่าที่ไหนปังนะตัวเองก็ลองศึกษาดูก่อน
และถ้ารู้สึกมีอะไรที่มันสื่อถึงกัน ตั้มเนี่ยบอกไม่พลาดที่จะไปไหว้แน่นอน ค่ะ
อันนี้ดีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไหว้ด่าทั้งหมดไง อืม
แต่ว่าต้องให้แบบว่าตั้งจิตอธิษฐานก่อน แล้วใจมันอยากไปไหว้ถึง ไป เออใจมัน สื่อ
อย่างท้าเวสุวรรณค่ะเป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้มเนี่ยไหว้บ่อยมากเลย
เชื่อว่าไหว้ท่านแล้วเนี่ยเรื่องที่ปังที่สุดคือเรื่องเงินกับเรื่องทอง
ช่วงนึงค่ะตั้มเล่าว่าไหว้ท่านบ่อยมากบ่อยจริง
ขอโชคขอลาบมาตลอดนะคะแล้วเคยถูกลอตเตอรี่ด้วย
ได้เงินตั้งเจ็ดหมื่นเลยค่ะว้าวเลยจ้
เกือบแสนนะ ไปฟังเสียง
ท้าเวสุวรรณน่าจะเป็นเรื่องโชคลาภแต่ก่อนเนี่ยผมผมทำรายการกับโดม

เวลาตอนนั้นเนี่ยพอทำรายการกระโดมนะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยไปเป็นสิ่งที่เราจะไหว้บ่อย จ้า
พอไปไหว้ทาเวสุวรรณจะถูกเลขบ่อย
ซึ่งท่านอาจจะดังเรื่องขอโชคลาภเรื่องเงินทองอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
เราก็มีความเชื่อว่าท้าเวสุวรรณเวลาขอเรื่องเงินทองอาจจะดี
นับถือทุกที่ที่เรารู้สึกว่าดีแต่ก็ไม่ได้งมงายนะ
เราต้องเจออะไรที่เรารู้สึกดีกับตัวก่อนสัมผัสด้วยตัวเอง

ไม่ใช่ว่าโอ้โหค่าตรงนี้ดีข้าก็ต้องไปไปไปไม่ไม่
ต้องมีอะไรที่มันมีเซนต์กับตัวเอง
อันนี้นะคะถือว่าเป็นข้อนะข้อแนะนำข้อแรกเลย
ที่ใครจะมาทางสายนี้คือจิตเนี่ยต้องสื่อถึงกันได้ก่อน
ก็รู้สึกว่าอยากจะไปไหว้อยากจะไปพบหน้าท่าน